คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่เรื่องนี้ถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้
ก่อนหน้านี้พี่การวิพากรภรรยาคนที่หนึ่งของพี่เสกเนี่ย
เขาแท็กทีมกันกับแซนวิชประพาดาภรรยาคนที่สองของพี่เสก
ขับไล่อีฟภรรยาคนที่สามออกจากบ้านไปเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา

ถูกต้องแต่สดร้อนเดือด จากบ้านพี่เสกค่ะมาอีกรอบนึงแล้ว แต่หน้าด้าน
เมื่อพี่การวิพากรเขาออกมาโพสต์ท้าแซนวิชให้ตรวจดีเอ็นเอน้องลียอง
เนื่องจากส่วนตัวเนี่ยไม่เชื่อว่าเป็นลูกของพี่เสกจริง
ทั้งนี้ค่ะเหตุผลที่ทำให้พี่การเดือดขึ้นมาอีกรอบเนี่ย
เขาบอกว่าเป็นเพราะอีกฝ่ายเอาเรื่องที่เธอโพสต์ด่าไปบอกพี่เสก
อีกทั้งยังบอกว่าแซนวิชเนี่ยเรียกร้องความรักจากพี่เสกมากจนเกินไป
ทั้งทั้งที่ก็รู้ดีอยู่แล้วว่าพี่เสกเขาเนี่ย
งานเยอะและเป็นคนไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่บางวันเนี่ยก็ไม่อยากพูดกับใครก่อนจะทิ้งท้ายว่าต่อให้น้องลีย
ไม่ใช่ลูกของตัวเองก็จะไม่มีวันทำร้ายและรอวันให้ลูกกลับมาเยี่ยมอีกครั้งก็หมาย
ซึ่งเธอก็ได้อวดแชทที่ได้คุยกับพี่เสก
คือเป็นเขาประมาณว่าพี่เสกเนี่ยถามหาความรัก
อยากให้การย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านกันเป็นครอบครัวเหมือนเดิมอะไรแบบนี้
นี่นี่แหละอันนี้แชทเนี่ยเห็นไหม เธอรักฉันไหม
เหมือนอ้อนกันหน่อยนะคะกับลูก
ประมาณนี้นะทางบันเทิงไทยรัฐก็ได้ติดต่อไปยังแซนวิช
แต่ว่าไม่สามารถติดต่อได้ก็เลยติดต่อไปทางคุณพ่อของแซนวิช
ว่ายังไงคุณพ่อบอกว่าแซนวิชเนี่ยตอนนี้โอเคดีนะ
เดินหน้าเลี้ยงลูกต่อไปส่วนช่วงปีใหม่จะมีแพลนไปเที่ยวทางภาคเหนือนะคะ
และข่าวที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้เนี่ย
เดี๋ยวค่อยมาคุยกันหลังปีใหม่กันอีกทีนึงดีกว่า
ก็ยังไม่ได้มีของขึ้นของอะไรไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ

ใช่ถูกต้องแต่ก็ไม่รู้ว่าการออกมาโพสต์ครั้งนี้ของพี่การจะไปยั่วยุ
หรือทำให้น้องคนนี้เขาแบบไม่ไหวหรือเปล่า
แซนวิชเนี่ยไม่ไหวหรือเปล่าแล้วออกมาโพสต์โต้ตอบแบบดูเดือด
อันนี้ก็ต้องคอยโฟกัสกันอีกทีในอินสตาแกรม
แต่ดูเหมือนว่าแซนวิชยังไม่ได้เป็นอะไรยังไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรกับโพสต์ของพี่การ
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณอีฟเนี่ยรู้สึกยังไงหรือเปล่า
ต้องก็ไม่รู้ว่าจะมีการตรวจดีเอ็นเออะไรยังไงหรือไม่
ก็เดี๋ยวรอดูหลังปีใหม่คุณพ่อบอกไว้แบบนี้นะ
เป็นมหากราบต้อนรับปีใหม่อีกแล้วเหรอคะคุณ
เดี๋ยวหลังปีใหม่เข้ามาติดตามกันนะคะ